เราไปไอ้อภิษฎากันสักนิดนึง

ไอดอลก็คอมเมนต์มีพิรุษพิรุษนะ

เธอไปชอบอ่านอักษรย่อฉันอ่านอักษรย่อไม่เป็น
ไม่เคยคุณมาหาเรื่องผมผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยอันนี้
อักษรย่อเลื่อนวิวาไฮโซหนุ่มนะแบบไม่มีกำหนด
ทั้งที่กำหนดจะแต่งในปีนี้
แล้วก็หลายคนก็บอกว่านี่แหละไอ้อภิษดากับไฮโซนนทนนท์เนี่ยแหละ

ฟังสิเพจใต้เตียงดาราได้ลงข่าวของทั้งคู่หลังจากสังเกตคุณ
สังเกตเห็นนางร้ายสาวไม่สวมแหวนเพชรเม็ดโตที่นิ้วนางข้างซ้าย

แม้ว่าไม่กี่วันก่อนหน้านี้สาวไอซ์จะลงรูปชนแก้วกับไฮโซนนท์
แม้จะโชว์แค่มือแต่ก็มั่นใจว่าน่าจะเป็นฝ่ายชาย
เพราะมีรอยสักที่คุ้นเคยอยู่งานนี้ชาวเน็ตพากันไปโชว์หลักฐานชิ้นใหม่ว่า
รักร่มครั้งนี้อาจจะมีมือที่สามเป็นไปได้โดยชาวเน็ตเนี่ย
สงสัยว่าทำให้รักไอซ์กับไฮโซนนล่มเนี่ยก็คือใครรู้ไหม

หนุ่มทำไมก่อนเข้ารายการเธอพูดแบบนึงล่ะ

ไม่ใช่ผมบอกเขายังไม่ได้เลิกกันผมว่า ไม่ไม่เกี่ยวกับครูบูไม่ ไม่รู้รู้

ใช่แต่เขาไม่ได้เกี่ยวกับเขาไม่น่าจะไป

เพราะว่าครูบูจิรารัสเนี่ยนะชานันโทเนี่ย
เน็ตไอดอลสายเซ็กซี่คุณ
ที่เคยมีข่าวเป็นต้นหอมสกุลตารา

งานนี้ไม่แน่ใจว่าฝ่ายหญิงเป็นคนลบหรือฝ่ายชายเป็นคนลบกันแน่
ล่าสุดผู้จัดการส่วนตัวของไอซ์อภิษดาเปิดเผยว่า

ไม่ได้ลงเพื่อกรบกระแสแต่เป็นการลงปกติ
ส่วนที่ไม่เห็นใส่แหวนเพชรเล่นสกีใครเขาจะไปใส่กันล่ะ
ก็ใช่ไงก็ถึงได้บอกไงว่าเขายังไม่ได้เลิกกัน
คู่นี้ที่เขาว่าคู่ไฮโซดาราจะเลิกกัน
ก็ล่าสุดก็เป็นคุณปูปายาเขาก็รับไปแล้ว

เขาบอกบางทีก็ไม่เข้ากับลักษณะการทำงาน

ส่วนแพลนวิวาเนี่ยอาจบอกว่าล่มไม่ได้
ยืนยันว่าเขายังรักแล้วก็แฮปปี้ดี

ไม่ก็คือที่ถามพี่ไอซ์มาเขาบอกว่าเขาไม่ได้
คือแพลนจะแต่งปีนี้จริงแต่เขาเลื่อนไปเป็นปีหน้า

เอาเลิกไปดูแล้วเลิกไม่ได้จริง

เลิกเขาไม่ได้เลิกกันหรอกแต่ว่าข่าวไปเขียนไปโยงกัน ไม่เขาตอนแรกเขาคิดว่าเป็นอะไรนะที่บอกว่าเป็นนางนางเอกไม่ใช่นางเอกเขาเป็นนักแสดง
เย็นๆอะไรอย่างเงี้ยราชินีน้ำแข็งอะไรว่ากันไปอย่างเงี้ย เขาก็เป็น อืม ใช้คำว่าราชินีน้ำแข็งเลย คือไม่มีอะไรเขียนกันเลยนะ อืม เออเอา ไป พี่เมย์เลิกไหมคะ มีเลิกยังคะ